วันนี้นะคะในไลน์เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องร้อน
คำว่าร้อนนี่เป็นเรื่องของสภาพอากาศนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องร้อนไม่แพ้กันนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับการเมืองแถลงรายวันเลยบางวันเนี่ยแถลง สองถึงสาม หน่วยงาน อ่า เออ
แล้วจะบอกว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
กกตแถลงครั้งแรกไปเมื่อวันสองวันก่อนถูกไหมแล้วก็กำหนดการที่จะแถลง
จะแถลงครั้งต่อไปก็คือวันพรุ่งนี้ จะมีการเปิดเผยตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
สำหรับการนับคะแนน แต่ปรากฏว่าวันนี้ค่ะจู่ๆค่ะ
แล้วสิ่งที่แถลงออกมาก็คือผลคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างไม่เป็นทางการนะคะเมื่อสักครู่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าครั้งนี้เนี่ย
กรกตแถลงข่าวออกมาปรากฏว่า ก็อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่อง
ไพรส์นอกจากเรื่องของผลการแถลงแล้วเรื่องของคะแนนแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องของจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์อืม
ปรากฏว่าน้อยกว่าครั้งก่อนนะอืม
ครั้งก่อนที่มีการเลือกตั้งคือ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ครั้งนี้ค่ะมีผู้มาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครั้งปีห้าสี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หลายคนบอกว่าเอ๊ะดูครั้งนี้มันน่าจะแบบเยอะกว่านะ
อ่าทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะว่าพักแต่ละพักเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของคะแนนทั้งหมดที่กกตแถลงออกมาวันนี้อย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะคะ
พักที่มาวินค่ะลำดับที่หนึ่งก็คือพักพลังประชารัฐ

รีเช็คด้วยนะเผื่อดิฉันอ่านผิดหรืออะไร
ไม่น่าจะผิดนะอ่านเรียงตัวแบบนี้เลย

อันดับที่สามคือพักอนาคตใหม่พักน้องใหม่นะคะ
พรรคที่สี่ พรรคเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
พักลำดับที่ห้าพักภูมิใจไทย
อันนี้ก็เป็นพักตัวแปรสำคัญเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสาม คะแนนค่ะ
อันดับที่หกนะคะพรรคเสรีรวมไทย แปดแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบ คะแนน
คุณผู้ชมไล่เลียงไปเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ลำดับอื่นเนี่ยลดหลั่นกันไปคุณผู้ชมดูตามหน้าจอได้เลยนะคะ
ฐานให้ดูแบบนี้นะคะส่วนบัตรที่ใช้จำนวน สามสิบแปด ล้านใบนะคะแยกเป็นบัตรดีเนี่ยจำนวน
หรือคิดเป็นประมาณ สามสิบห้า ล้านใบ ขออภัยค่ะ สามสิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า ใบ
ส่วนบัตรเสียอยู่ที่
ก็ราวนี้แหละนะ ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีก่อนๆก็ประมาณนี้นะคะ
คิดเป็น หกแสนห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง ใบค่ะ คุณผู้ชมนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะ
ที่กกตแถลงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะเอาล่ะแต่ว่าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
คะแนนที่ประกาศไปเมื่อสักครู่เนี่ยแม้ว่าจะเป็นคะแนนทั้งร้อย
แต่เป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบเรื่องของใบเหลืองใบแดงอะไรอีกซึ่งกรกตบอกว่าตอนนี้
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเอ๊ะพักเพื่อไทยพักอนาคตใหม่
เดี๋ยวจะโดนแจกใบแดงสอยจำนวนสอสอลง
เรื่องนี้เนี่ยพักกรกตเขาก็ปฏิเสธนะคะว่าคือไม่มีนะ

ถ้าเกิดคุณแชร์คุณมีความผิดตามพรบคอมด้วยนะ
ใช่ค่ะย้ำเรื่องนี้มานะคะเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมในวันนี้
น่าจะได้ข่าวแบบนี้ออกไปนะคะพออ่านแล้วอย่าแชร์
กรกตบอกว่ามีความผิดนะคะอาจจะฟ้องได้นะคะ